สินสอดโอละเวงที่หายไปหนึ่งล้านบาทล่าสุดครับ

ก็เลยต้องแอบเอาไปคืนเขา
จะเรียกว่าขโมยได้ไหมก็ขโมยก็ได้
เพราะสินสอดนี้ก็ถือว่าให้พ่อแม่เจ้าสาวแล้วใช่ไหม

ใช่ อืม พ่อแม่เจ้าสาวไปแจ้งความฮะ อืม
มันเป็นของฉันแล้วก็เธอมาให้เป็นสินสอด
เป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตแล้วครับคราวนี้ฮะ

ช่างภาพนะฮะที่โพสต์เรื่องราวที่

ให้รับผิดชอบเงินสินสอดหนึ่งล้านบาท

คู่บ่าวสาวเก็บเอาเงินเอาไปเองครับ

พ่อแม่เจ้าสาวตกใจไปแจ้งตำรวจนะครับ

เจ้าบ่าวเป็นเป็นสาวหล่อนะฮะ

วันงานก็มีพนักงานของบริษัทที่ให้เช่าสินสอด

ไปให้กับคนคุมเงินของบริษัทเช่า

ไม่รู้นะฮะว่าเช่ามา
มีเพียงเจ้าบ่าวคนเดียวที่รู้เรื่องนี้

ผู้สื่อข่าวพยายามสอบถามข้อที่จริงนะฮะ

โอ้โหโล่งเอามือทาบอกเลย
พ้นมนทินอะใช่ครับพ้นมนทิน
ส่วนเจ้าบ่าวก็ถูกแจ้งข้อหารักทรัพย

ให้สัมภาษณ์รีบออกจากโรงพักไปเลย

บริษัทเป็นล่ำเป็นสรรกันเลยจะเช่าอะไรล่ะจ๊ะ
เงินสดก็มีทองแท่งก็มีทองรูปภัณฑ์ก็มีแหวนเพชรก็มี
เช่นเช่าเงินสดหนึ่งล้านบาทราคาเช่าเนี่ยอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน ครับ
หรือถ้าต้องการทองคำแท่งด้วยน้ำหนักสิบบาท
ค่าเช่าก็ประมาณเพิ่มอีก ห้าพัน บาทนะฮะราคาแตกต่างกันไปอยู่แต่ละโปรโมชั่น
แต่ละบริษัทนะครับคือเขาการันตีเลยว่าเรื่องนี้จะเป็นความลับด้วยนะ
แต่เพื่อความปลอดภัยเขาขอส่งทีมงานไปดูนะฮะจนกระทั่งมีการทำสัญญากู้ยืมกัน
แล้วเสร็จงานส่งคืนเสร็จถึงจะเสร็จเรียบร้อยนี่คือธุรกิจให้เช่าสินสอดแต่งงานครับ
ค่ะคือมันก็เป็นไปตามยุคสมัยนะคะแต่เรื่องนี้มันบานปลายขึ้นมา
เพราะว่าคนที่จะเป็นครอบครัวเดียวกันไม่ได้คุยกันให้จบคุยความจริงกันนะคะ
มันก็เลยกลายมาถึงว่าคนนอกเนี่ยเดือดร้อนแล้วก็เลยเป็นข่าวกันแบบนี้นะคะ